เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อแทน

ร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์คำถามสี่ข้อ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เตรียมตัวกันมามากน้อยแค่ไหนครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อแทนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อรู้สึกยังไงครับที่มายืนตรงนี้

คิดว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานนะพ่อนะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่๑ความรู้ระดับชั้นป๑
เรื่องที่สองงานไม้
เรื่องที่สามไผ่พงศธร
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

ถ้าพร้อมแล้วพ่อแทนเลือกตอบ
เรื่องแรกเรื่องอะไรครับ

พ่อเป็นแฟนเพลงของ พี่ไผ่เหรอครับ

ฟังอย่างเดียวพ่อร้องได้บ้างไหมครับ

เพลงอย่างคนบ้านเดียวกันอย่างนี้พ่อเคยได้ยินไหม

ฟังให้ดีสมาธิดีนะพ่อนะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่เนื้อเพลงของไผ่พงศธร

ตำแหน่งหัวใจที่อ้ายเป็นอยู่

ถึงเธอคือคนที่ใช่
แต่ว่าฉันคงได้แค่มอง

ความฝันน้อยอ้ายยังคอยน้องมาสารต่อ

มีแฮงฮึดลุยสร้างฝัน
พ่อเคยฟังเพลงไผ่พงศธรมาบ้างก็

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

มีแฮงฮึดลุยสร้างฝันครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนะ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ความรู้ระดับชั้นปหนึ่ง

ทำไมเลือกงานไม้ให้น้องยุ้ยครับ
เขาก็ไปทำงานไม้อยู่ครับ

ขอเชิญน้องยุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นพ่อบอกว่าเคยทำงานงานไม้เหรอ?

ก็อยู่บ้านก็เคยทำบ้างนะ
ก็ทำตัวเล็กน้อย
ไว้นั่งล้างจงล้างจานอะไรอย่างนี้จ้ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เก้าอี้ไม้แบบยังไม่ได้ประกอบหนึ่งตัว

เขาจะมีล็อกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ
เราก็ต้องตอกตะปูลงไปสี่ด้านเพื่อล็อก
คิดว่าสามารถทำได้ไหมคนเดียว

เชิญพ่อแทนมาเป็นผู้ช่วยให้กับลูกสาวสุดสวยของคุณพ่อ

ไหวเรามาฟังโจทย์และกติกาสำหรับเรื่อง

ก็คือประกอบเก้าอี้จำนวนหนึ่งตัว
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ

คิดว่างานไม้นี่เราถนัดที่สุดจ้ะ
เราจะทำให้เต็มที่แล้วจะเอาเงินกลับบ้านไปให้ได้จ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
นี่สิจับนี่สิ
ระวังมือนะยุ้ยนะพ่อระวัง
ด้วยนะครับ
ตอบตัวต่อไปเลย
ออกฝั่งนู้น
ยัง

ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
ถ้าทำได้สองคนพ่อลูกถือว่า
ภารกิจนี้สำเร็จและผ่านนะครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ความรู้ระดับชั้นป๑
เรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกบ้านของเราให้พี่ทอน
เพราะว่าพี่เขาอยู่บ้านทุกวันจ้ะ

ขอเชิญคุณทรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะนั่นก็คือคนในบ้านของเรา

ก็พ่อแล้วก็น้องแล้วก็ผมก็ไปด้วยครับ

ต้องมีเอกสารไปด้วยใช่ไหมครับ

เอกสารเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งเนี่ย

ก็อยากจะรู้บางทีแม่เขาก็ไม่อยากจะบอกเราให้เราทุกข์ด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ของแม่โกะที่ระบุในตาราง
นี้คือกี่กิโลกรัมตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าสิบสามกิโลกรัมตัวเลือกที่สอง ห้าสิบสี่กิโลกรัมตัวเลือกที่สาม ห้าสิบห้ากิโลกรัมและตัวเลือกที่สี่ ห้าสิบหกกิโลกรัม ผมคิดว่า
ผมน่าจะตอบได้เพราะเห็นผ่านตามมาหมดแล้วครับ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วทอนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสองครับ ห้าสิบสี่กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สองห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ
เอาใจช่วยถ้าถูกข้อนี้สามข้อแล้ว
นั่นหมายความว่าครอบครัวเราได้เงินแสนกลับไปบ้านในวันนี้
ทรจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเฟรมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องความรู้ระดับชั้นปหนึ่ง
เรื่องฟุตบอล

ขอเชิญน้องเฟรมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลก็ตอนมหนึ่ง
มีคนบอกว่าทีมกำลังอยู่ในยุค ตกต่ำอยู่เหมือนกันนะ

พี่เขาวิ่งไวแล้วก็กองหน้า

เขาไม่ให้เล่นอะ

สมาธิดีเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สองแอนดรูโลเบิร์ตสัน
ตัวเลือกที่สามมาก๊อตโลโฮ
ตัวเลือกที่สี่เจสซี่ลินกาด

ตัวเลือกที่สองแอนดรูโลเบิร์ตสันครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกัน
ว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อได้หรือไม่
ถ้าได้ในวันนี้มีเฮจริงนะครับ

คุณผู้ชมร่วมเป็นกำลังใจกันในช่วงหน้า
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

ประกอบเก้าอี้จำนวนหนึ่งตัวภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
ยุ้ยทำได้หรือไม่ได้ครับ